เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานี

นี่นี่นี่นี่ดูพฤติกรรมของพระ
เท หม้อของเณร
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
จากภาพคุณคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า

แล้วก็มีสามเณรองค์หนึ่งก็อยู่ใกล้นี่แหละค่ะ
จากนั้นพระรูปนี้

ทันทีทันใดนั้นน่ะป้าบที่หนึ่ง

ฟาดไปที่ศีรษะของสามเณรแต่ว่าเคราะห์ดี
สามเณรรูปนี้ไม่ได้เป็นอะไรมาก

มีความยาวประมาณเกือบหนึ่งนาที

ให้ดูพฤติกรรมของพระรูปนี้ที่ทำกับเณร เป็นพระไม่สมควรทำ และเรื่องแบบนี้ไม่สมควรเกิดขึ้นกับพระที่อยู่ในบวรพุทธศาสนา ก็เลยนำคลิปนี้ล่ะค่ะ ออกมาเผยแพร่ในโซ
ช่วยกันแชร์ต่อด้วย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะคุณผู้ชม

เกิดขึ้นตอนเช้าของวันที่
พฤศจิกายนที่วัดบุญบางสิงห์

ฟาดศีรษะของเนรนั่นก็คือหลวงเตี๋ย
ส่วนเนรที่ถูกฟาดศีรษะ